เอาความคืบหน้าของสโมสรที่ทั้งอาจจะเกี่ยวและไม่เกี่ยว
เพราะหลังจากนี้เนี่ยไม่รู้แหละไม่เกี่ยว
แต่ถ้าเกิดมีข้อมูลจากตำรวจเนี่ยคุณจะเกี่ยวเข้ามาทันที
ถ้าเกิดว่าคุณไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการล้มบอลนะครับ
ศรีสะเกดกับคุณชนะ เรื่องของศรีสะเกดนะครับคุณธเนศเครือรัฐนะครับ
ประธานสโมสรเนี่ยก็ออกมาพูดยืนยันความบริสุทธิ์ว่า
สโมสรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการล็อกผลการแข่งขัน
หลังจากที่คุณเชิดศักดิ์บุญชูผู้ในการสโมสรเนี่ย
มีชื่อเป็นหนึ่งในสิบสองคนนะครับ
ที่ถูกกล่าวหาในเรื่องของคดีล็อกผลการแข่งขัน
ที่เป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม คือเกมที่ถูกพาดพิงว่ามีการล็อกผลการแข่งขัน
เรื่องนี้นะครับคุณธเนธบอกว่า
เชิดศักดิ์เป็นบุคลากรที่เพิ่งเข้ามารับงานในสโมสรเมื่อปีที่ผ่านมา
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณธเนธบอกว่า
และการกระทำนั้นยังส่งผลกระทบถึงนักเตะอีกสี่คนของทีม
เข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ล็อกผลการแข่งขันด้วย
ขณะนี้นะครับทั้งสี่รายเนี่ยกำลังอยู่ในการระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทั้ง
เชิดศักดิ์หากว่าสารตัดสินว่ามีความผิดเนี่ยก็จะทำการตัดชื่อออกจากทีม
ส่วนนักฟุตบอล สาม ใน สี่ รายที่มีรายชื่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย

ส่วนอีกหนึ่งรายเนี่ยต้องพูดคุยกันอีกครั้งว่าได้ก่อเหตุนี้จริงหรือไม่นะครับ
นอกจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
นายธเนธยังสงสัยว่านายเชิดศักดิ์เนี่ยมีส่วนผัวพันกับการล็อกผลอีกสองเกม

เราขอยืนยันอย่างนี้ว่าในนามของสโมสรเนี่ยผมขอยืนยันว่า ตัวกับผมเองนะครับ
ประธานสโมสรแล้วก็เจ้าหน้าที่ ทุกคนนะครับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ครั้งนี้เลยนะครับ
และผมก็ยังยืนยันนะครับว่าจะให้ท่านนายกสมาคมเนี่ยท่านสมยศเนี่ยเอาผิดให้ถึงที่สุด
แต่ในขณะเดียวกันก็ผู้บริหารสโมสรท่านนี้ก็ยังเอานักเตะของเราบางคนไปผัวพันเกี่ยวกับคดีด้วยนะครับ
ที่ทราบอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่สี่คนนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็กำลังสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับ
ทางสมาคมก็ได้จับตามองมาตั้งแต่ก่อนหน้าเกมนั้นแล้วนะครับ
แล้ววันนั้นก็เราก็มีผู้เล่นที่โดนใบแดงด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลย
แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ทางเจ้าหน้าที่สโมสรเราท่านเนี้ยเอาเด็กไปแอบอ้างด้วยอะไรก็เลยผสมลงกันไปใหญ่นะครับ
ผมก็เลยยังไม่ทราบข้อเท็จจริงก็รอดูว่าผลของคดีจะเป็นยังไงก่อนแล้วก็
ช่วงนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์แปลกๆโทรเข้าเบอร์นักฟุตบอลเนี่ยผมว่าสะดุ้งกันเป็นแถวอะ ครับ
นะครับเพราะว่าแน่นอนคือเขาก็ต้องมีการสอบพยานหลายเรื่องหลายราวมากรวมถึงการสืบหาความจริงกันต่อไปนะครับ